กันต่างๆอำนวยความสะดวกในการไปลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ยถือว่ามันเหมาะสมไหมคะ ไม่ไม่ทราบเป็นเรื่อง

ว่าเขาทำอย่างนั้น อืมมันจะผิดตาม
มาตราหนึ่งแปดห้าเลยหรือเปล่าคะท่าน ไม่ไม่ตอบแล้วครับ การที่ไปเรียกร้อง

การที่ไปเรียกร้องว่า

คงต้องให้คนตอบสองฝ่าย

จะถามเรื่องที่สร้าง เดี๋ยวชี้นำ ที่ว่าสร้างเรือนจำอะที่มันมีประเด็นสร้างเรือนจำที่ว่ามันมีนะ

จะต้องมีการเรียกมา

ท่านจะต้องมีการทำความเข้าใจกับทางทีมงานของคุณสมศักดิ์ไหมคะว่า ในการทำงานร่วมกับราช

ว่ามีปัญหากับกับข้าราชการแล้วมันจะทำให้การทำงานด้วยกันมันเป็นไปด้วยความยากลำบาก